ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะวันนี้ฟังเรื่องราวนี้จากทั้งสองท่านค่ะ
และคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

โอ้เมื่อวานนี้ตลาดบวก สิบ จุดนะนะครับเงิน โดยรวมซื้อขายประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านถือว่าไม่แย่ทีเดียวนะครับ
แต่ที่น่าติดตามก็คือต่างชาติยังคงเน็ตขายอยู่นะครับ โอ้ยังขายสุทธิอยู่
เงินยังไหลออกอยู่นะครับแต่คนที่ซื้อหลักเมื่อวานนี้ก็คือกองทุนในประเทศ
ท่าอีกแล้ว โอ้แล้วเมื่อวานนี้กลุ่มหุ้นกลุ่มที่ปรับตัวได้ดีนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าสะท้อนกับมาตรการของรัฐบาลที่เพิ่งออกมาขยาย ระยะเวลาที่นักทุนนัก ท่องเที่ยวปรับตัวนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เที่ยวต่างประเทศ ได้นานขึ้นฮะ ให้มาอยู่ในไทยได้นานขึ้น แต่ก่อนนี้อาจจะให้วีซ่าไม่นาน

โดยเฉพาะคนที่สูงอายุมาอยู่ได้ นะครับ ถูกต้อง

เพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็นภาพว่ามาตรการต่างที่เอามาใช้เนี่ย
มันมุ่งไปสู่คนสูงอายุในอนาคตทั้งนั้นเลย
ถ้าใครจับเทรนด์ขายของให้กับคนสูงอายุได้
แม้กระทั่งคนไทยเองเนี่ยอนาคตก็จะสูงอายุมากขึ้น
นี่ไปรุ่งเลยนะ นะครับ โอ้ โหอย่างนี้นะฮะถ้าผมลองลองวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ เกิดมาตรการแบบนี้ขึ้นมาในระยะยาวเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวกับกลุ่มผู้สูงอายุอย่างเช่นโรงพยาบาลนะฮะ หรือถ้าเป็น อืม อ่า
ก็กลุ่มท่องเที่ยวต่าง ใช่การบริการต่างเราบริการเป็นเลิศนะท่องเที่ยวโรงแรมทั้งหมดใช้งานได้หมดเลยนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ของการเปลี่ยนแปลงไปของทางประเทศไทยของเรา

ติดตามนิดนึงก็คือทางคุณทรัมป์เนี่ย
จากนโยบายที่สุดโต่งมากตอนนี้เริ่มซอฟต์ลงแล้วนะ นะครับ เริ่มผ่อนคันเร่งหน่อย
ก็คือที่เขาบอกว่าเขาจะไม่เอาเรื่องโลกร้อนเลย

ตอนนี้บอกว่าถ้ามันยังดีก็จะยังคงอยู่

ที่เคยคิดว่ากดอยู่ตอนนี้เริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ตอนนี้กลับมาสู่บ้านเราก็คือ
หลังจากที่คุณสมคิดนะครับ
เราเนี่ยเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม
กระตุ้นหลายอย่างเลยนะครับ
ส่งส่งถึงมือ คนทั่วไปได้แล้ว
แล้วก็เกาะมาข่าวบ้านเรานิดนึงครับผม

เอากลุ่มตัวอย่างมาสำรวจดูว่าพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็พบว่าในจำนวนนั้นในห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ไม่มีเงินออมเลย

ก็คือเงินเงินรายได้ต่อเดือนเนี่ยต่ำกว่าหมื่นห้า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ

คือบางทีอาจจะใช้จ่ายได้มาเท่าไหร่ใช้จ่ายหมดพอดีเป๊ะนะครับ
หรืออาจจะใช้เกินกว่าที่ได้มาอีก

ใช้พิโคแน่นอนเลย

แต่สามารถเอาเงินไปช่วยพยุงธุรกิจใช้ชีวิตก่อนนะ
เพราะว่าธุรกิจบางอย่างเป็นธุรกิจเล็กใช่ไหม
ต้องการเงินทุนหมุนเวียนบางส่วนนะครับ
ก็เป็นอีกแหล่งเงินทุนหนึ่งที่เกิดคุณเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยจะยิ่งดีกับธุรกิจ นะครับ
แล้วก็ถ้าไหนก็พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะ
เรื่องของค่าใช้จ่ายอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่ทุกคนเนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงคือเรื่องของการเกษียณอายุฮะ
หลังจากที่เราเริ่มเกษียณอายุหมดรายได้แล้วนะครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดว่าหลังเกษียณเราต้องใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง

ใช่ครับซึ่งผมมีตัวเลขที่น่าสนใจของทางสำนักงานสถิตินะครับ
เขาไปสำรวจมานะฮะเขาบอกว่าคนเกษียณหนึ่งร้อยคนนะฮะสามสิบหกคนเนี่ยอายุไม่ถึง
หกสิบห้า อ่า กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าโอเค หมายถึงคนหนึ่งร้อยคน

เวลาเราเกษียณนี่คืออายุหกสิบห้าแต่สามสิบกว่าคนไปแล้ว
ไปก่อนนะฮะอันนี้มองอีกมุมหนึ่งเป็นข่าวดีนะฮะ
คือไม่ต้องวางแผนเกษียณเท่าไหร่ ไม่ต้องอยู่ถึงเกษียณ
แต่ประเด็นคือว่าเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะเสียชีวิตตอนไหน
นะครับดังนั้นมันก็ต้องมีการเตรียมพร้อมไปก่อนนะครับแล้วก็
คนที่เหลือนะห้าสิบสี่คนนะครับต้องอาศัยคนอื่นอยู่ฮะ

แต่ยิ่งยุคปัจจุบันนะจะโอ้โหลูกหลานจะยังอยู่ไหมเนี่ย

พังเขาเลี้ยงตัวเองก็ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ

หกสิบแล้วยังก็ต้องทำงานอยู่หารายได้อยู่นะครับ

คนเนี่ยมีฐานะการเงินดีนะฮะมีอิสระของตัวเอง

เพราะฉะนั้นผมว่าปีนี้ยังไม่วางแผน

แต่ต้องวางแผนยังไงโค้ชมาร์คมีอะไรมาบอกมา
เรื่องวางแผนเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาถามว่า
เราควรเริ่มวางแผนเกษียณตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
บอกเลยว่าเราควรเริ่มตั้งแต่เมื่อวานฮะ

ให้เรากล่อมเกาว่าคุณต้องออม

ตัวเลือกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่า
แล้วด้วยเงื่อนไขของกรมสรรพากรเนี่ยเขาให้ขายตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ใช่

เป็นเงินทุนที่ใช้สำหรับเกษียณเลยนะครับ
วันนี้บัวหลวงนะฮะเรามีนวัตกรรมตัวหนึ่งซึ่งบอกว่า
เราพยายามออกแบบมันให้เหมาะกับสวะตลาดการทุนในยุคปัจจุบัน
เพราะว่าบางคนบอกว่าอุ๊ยฉันอยากลงทุนแต่ไม่รู้อาจจะไปซื้อหุ้นอย่างเดียว
ซื้อกองทุนอย่างเดียวซื้อทองคำอย่างเดียวแต่สัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะ
นี่เป็นคำถามอันดับต้นเลยนะ
สัดส่วนที่ลงทุนอยู่ตอนนี้มันลงตัวหรือยังมันมากเกินไปหรือน้อยเกินไป
ตรงนี้เรามีสรุปคำแนะนำให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับซึ่งสัดส่วนเนี่ยผมบอกว่าผมเรียนว่าสำคัญมากนะฮะ
ต่างประเทศมีบทวิจัยออกมาว่าในระยะในระยะยาวนะครับเวลาลงทุนเนี่ยนะครับอะไรที่มันเป็นตัวกำหนดผลตอบแทนของการลงทุนเรานะฮะ
ปรากฏว่าสัดส่วนเงินทุนเนี่ยมีผลต่อผลกำไรแต่ละบาทถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ก็คือการปรับสัดส่วนที่เหมาะสมมีผลเยอะที่สุด
เพราะฉะนั้นคุณต้องมานั่งลองจัดพอร์ตดูแล้ว
ใช่นะฮะอันนี้บัวหลวงเรามีจัดทำให้เรียบร้อยนะครับ

ต้องลงทุนในหุ้นไทยกี่เปอร์เซ็นต์ตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์

ว่าคนที่ต้องการความเสี่ยงน้อย
คนอาจส่วนใหญ่จะไม่ชอบความเสี่ยงเยอะมากใช่ไหม

คนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะครับ

คือลงในพวกตราสารหนี้อะไรที่ไม่ค่อยเสี่ยงเยอะ
ก็เพิ่มความเสี่ยงในเพิ่มการลงทุนในหุ้นออกมาเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็จะเน้นหุ้นไทยเป็นหลักเลย นะครับ ใช่
แล้วก็เราก็ได้คำนวณตัวเลขต่างนานามากมายนะครับ
เพื่อที่จะพยายามทำสัดส่วนเนี่ยให้คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่สุด
นะครับก็มาลองดูกันได้นะครับว่าพอร์ตแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณ
แต่เน้นย้ำนะไม่ว่าจะพอร์ตแบบไหนก็ต้องลงทุน

นะครับ ครบถ้วนไหมครับ ครบถ้วนฮะช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณมิ้น
ค่ะขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ฟังแล้วอย่าคิดว่าเรื่องเกษียณเป็นเรื่องไกลตัวนะ
เราต้องเกษียณอย่างมีสไตล์มีชีวิตสบายอย่างมีความสุข

ดู Econ Index ฟังครอบครัวบัวหลวง
จะได้ลงทุนเก็บเงินพอร์ตเมื่อสักครู่นี้มีประโยชน์มากนะ
เพราะว่าแบ่งสัดส่วนเอาไว้ให้เลยว่าเราจะเป็นคนลงทุนแบบไหน
เก็บไว้จะได้สบายตอนเกษียณนะคะ